คุณผู้ชมฮะได้เวลาในการติดตามอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

ซึ่งวันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดถึงเรื่องของแนวทางในการป้องกัน
ไม่ให้ถูกมิจฉาชีพดูดเงินจากบัญชีของเราไป

แต่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาจะป้องกันกันอย่างไรนะ
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลิกขจายได้เลยนะครับ

สวัสดีค่ะคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับ ถึงแม้ว่าข่าวมิจฉาชีพออนไลน์ที่ใช้เทคโนโลยีดูดเงินลูกค้า
มันจะเงียบไปแล้วแต่ว่า
ถ้าเราจะได้ทบทวนสรุปถึงสาเหตุที่ไปที่มา
แล้วจะย้อนกลับไปดูแล้วจะดูไปถึงอนาคต
ว่าเราเราเนี่ยควรจะระมัดระวังป้องกันเรื่องนี้ยังไง
ถ้าสรุปข้อมูลในช่วงที่มันเกิดปัญหา
อันนี้ทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารไทย
เขาตรวจสอบแล้วพบว่า
บัตรเครดิตบัตรเดบิตถูกตัดเงินโดยเจ้าของบัตร
ไม่ได้ทำธุรกรรมเนี่ย มีผู้เสียหายจำนวน
หนึ่งหมื่นกับเจ็ดร้อยใบ
วงเงินถูกตัดไปร้อยสามสิบล้านบาทตัวเลขก็เยอะนะครับ
ทีนี้สองคนที่เป็นห่วงว่า
ระบบความปลอดภัยของธนาคารเนี่ยมันเป็นยังไง
ก็ก็ต้องได้รับคำอธิบายว่า
เรื่องนี้ระบบของธนาคารไม่ได้ถูกแฮ็กนะครับ
แต่มันเกิดจากมีกลุ่มมิจฉาชีพ
ใช้วิธีการสุ่มข้อมูลบัตรเครดิต และบัตรเดบิต
แล้วก็นำข้อมูลของลูกค้าไปทำธุรกรรม
ผ่านร้านค้าออนไลน์ในต่างประเทศ

เรื่องนี้เนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยอธิบายเพิ่มเติม
คือเขายืนยันว่าไม่ได้เกิดจากการลั่วไหลข้อมูล
จากระบบธนาคาร
แล้วก็บอกว่าที่มันผิดพลาดก็คือเหมือนกับที่สมาคมอธิบาย
เอาเป็นว่าให้เราเข้าใจว่า
ระบบของธนาคารไม่ถูกแฮ็ก
เราไม่ต้องหวาดภาวะว่าจากนี้
เราจะต้องเจอปัญหายังไง
ระบบธนาคารที่เราฝากเงินไว้เนี่ย
เป็นยังไงอันนี้ขอให้มั่นใจ
แล้วที่เขาบอกว่าดูดเงินออกมาจากบัญชีเนี่ย
ดูดออกครั้งละสามสิบกว่าบาท

เพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้ครับ
มีช่องโวที่ทำให้มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพรอบโจรกรรมคือ
การตัดบัตรที่เงินต่ำกว่าหนึ่งดอลลาร์
หรือต่ำกว่าสามสิบสามบาทเนี่ย

ไม่ต้องให้เจ้าของบัตรอนุมัติก่อน
หรือบางบัตรบัตรใบนั้น
เจ้าของบัตรเป็นผู้กำหนดวงเงินขั้นต่ำ
โดยระบบการตดตัดเงิน
อ่านี่มันมีช่องโหวตตรงนี้
วันนี้ถึงแม้ว่าเรื่องราวมันจะผ่านไปแล้ว
แต่ว่าอย่านึกว่ามันจะไม่เกิดอีก
เพราะฟังข้อมูลจากคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเขาเตือน

นาวาอากาศเอกอมรชมเชย
รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการรักษาความปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ

ที่จริงเขามีมานานแล้วแต่เราไม่ค่อยคุ้น
นาวากาศเอกอมรบอกว่าปัจจุบัน ภาคการเงินเนี่ย ถือเป็น center ที่เหล่ามิจฉาชีพให้ความสนใจแฮ็กมากที่สุด
เนื่องจากว่าถ้าทำสำเร็จ ก็เข้าถึงแหล่งเงินได้ง่ายและมีโอกาสได้เงินแน่นอน
ปัจจุบันเนี่ยสถาบันการเงินธนาคารต่างๆ ก็ให้ความสำคัญเรื่องการป้องกันเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในระบบและบุคลากรที่ได้รับการฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ
อันนี้เราต้องวางใจธนาคารเขา
ถัดมาเรื่องความรับผิดชอบของธนาคาร
ถือว่ามีมาตรฐานในความรับผิดชอบ
คือพอเขาพบสิ่งผิดปกติเขาก็รีบตรวจสอบ
แล้วเขาก็แจ้งให้ลูกค้าทราบ
พร้อมกับรับผิดชอบเยียวยาลูกค้าอย่างรวดเร็ว

ต่อความเชื่อมั่นต่อธนาคารมากนัก

เขาตื่นตัวเยอะขึ้น
ตอนนี้จะเห็นว่าบางธนาคารเนี่ย
เมื่อมีการล็อกอินเข้าใช้ก็จะมีอีเมลมาแจ้งทันที
ซึ่งจะช่วยให้ประชาชนอย่างเราเนี่ย
สนใจตรวจสอบการใช้งานของตนเองมากขึ้น
ว่าเออเราได้มีการล็อกอินเข้าไปใช้หรือเปล่า
มาถามว่าเหตุการณ์แบบนี้
มันจะเกิดขึ้นมาอีกได้ไหมในอนาคต
หลังจากมันเกิดมาแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
คำตอบจากนาวากาศเอกอมรท่านตอบว่า
คำว่าจะไม่โดนโจมตีอีก
หรือคำว่าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไม่มีใครรับประกันกับใครได้
เพราะมันอาจจะเกิดการโจมตีในรูปแบบอื่นได้อีก
ทีนี้ถามว่าในฐานะประชาชนคนธรรมดาอย่างเราเรา
เราจะหลีกเลี่ยงการตกเป็นเหยื่อยังไง
นาวากาศเอกอมรบอกว่าทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยน การจะไม่ใช้บริการธนาคาร
หรือเราต้องถือสมุดบัญชีไปธนาคารเพื่อไปเบิกเงินถอนเงินเนี่ย
มันคงทำไม่ได้และไม่สะดวกแล้ว ทุกคนต้องมีพื้นฐานหรือพยายามศึกษา
ในการป้องกันตนเอง เช่นการใช้โทรศัพท์มือถือ
ควรมีการตั้งรหัสเข้าใช้ ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถเอาโทรศัพท์มือถือไปใช้ได้
แล้วในการทำธุรกรรมออนไลน์ใดหรือแอปต่างเนี่ย ควรมีการใช้ระบบยืนยันตัวตนสองครั้ง
นี่คือคำแนะนำสิ่งที่เป็นพื้นฐานและเป็นทักษะที่ทุกคนต้องมีคือ
เรื่องการตั้งพาสเวิร์ดที่เขาแนะนำว่าไม่ควรใช้พาสเวิร์ดแบบเดียวกัน
ในการล็อกอินทุกบริการ ไม่ควรจะเน้นความสะดวกสบายมากเกินไป
เพราะมีโอกาสที่พาสเวิร์ดจะรั่วที่จุดใดจุดหนึ่ง และแฮกเกอร์ก็สามารถนำไปใช้ล็อกอินบริการออนไลน์อื่นๆของเราได้
นี่ นี่เป็นคำเตือนจากสำนักงานคณะกรรมการรักษาความปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาตินะ
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่เราไม่ค่อยคุ้นคุ้นหูหรอกครับแต่จริงๆแล้วเขามีมานานพอสมควรแล้ว
ถัดมา คำถามตามมาคือฝ่ายตำรวจ
ซึ่งเป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ท่านเตือนว่าเราจะป้องกันตัวเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ
มันต้องมีข้อระวังยังไง
ให้ระมัดระวังการกรอกข้อมูลบัตรเพื่อจ่ายเงินค่าสินค้า
หรือบริการจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ
คนร้ายอาจจะทำหน้าเว็บไซต์มีโลโก้ปลอม
ให้เหมือนกับบริษัทหรือร้านค้าที่ประชาชนไปติดต่อ

แล้วการเข้าเว็บไซต์ให้พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ด้วยตัวเอง

ให้ระมัดระวังการนำบัตรเครดิตไปใช้จ่ายที่ร้านค้าหรือบริการต่าง
ที่ไม่น่าเชื่อถือหรือไว้วางใจ
เพราะอาจจะถูกลักลอบบันทึกข้อมูลด้านหน้าและด้านหลัง
ควรใช้แผ่นสติ๊กเกอร์ทึบแสงปิดทับรหัสสามตัวด้านหลังบัตร
หรือจดรหัสสามตัวดังกล่าวเก็บเอาไว้
แล้วก็ใช้กระดาษทรายลบเลขรหัสดังกล่าวออกจากหลังบัตรเสีย
อันนี้เพื่อความปลอดภัยในการใช้จ่ายประจำวัน
และป้องกันมิจฉาชีพไม่ให้ถ่ายรูปด้านหน้าและด้านหลังบัตร
นี่เห็นไหมครับ ฟังแล้วก็ เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันยุ่งยากหน่อย
แต่ว่าต้องทำและควรทำเพราะว่าถ้าเราเอาสะดวกสบาย
ไม่อยากไปยุ่งยากกับเรื่องพวกนี้ วันหนึ่ง คนเผลอ ก็ถูกคนจ้อง เล่นงาน
วันหนึ่งคนเผลอก็ตกเป็นเหยื่อคนที่เขาจ้อง

การอยู่กับเทคโนโลยีทุกวันนี้
เราอาจจะไม่คุ้นเคยกับมัน
แต่ต้องเรายอมรับว่าเราต้องระวังตัวให้มากขึ้น
การระวังตัวมันอาจจะไม่สะดวก
การระวังตัวมันอาจจะทำให้ยุ่งยากมากขึ้น
การระวังตัวมันอาจจะต้องจำโน่นจำนี่

แต่ว่าให้รู้ว่าถ้าเราหยวนหยวนง่ายไม่ระวังตัว
วันหนึ่งตกเป็นเหยื่อและเราจะรู้
เราจะบอกว่ารู้อย่างนี้ทำตามที่เขาบอกดีกว่า
รู้อย่างนี้ระวังตัวไว้ดีกว่า
เราปล่อยให้รู้อย่างนี้ทีหลังไม่ได้ครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ